มาดูความคืบหน้าการดำเนินคดีกับผู้ที่ทุจริตงบประมาณบุรณสังขรวัด
หรือว่าคดีทุจริตเงินทอนวัดนะครับ
วันนี้ทีมโฆษกคอสชออกมาระบุว่ายังไม่พบความเคลื่อนไหวใดจากคณะสงฆ์นะครับ
หลังจากที่ผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หอบหลักฐานไปให้ปปตรวจสอบพระเถระชั้นผู้ใหญ่หลายรูป
อาจเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.ระบุว่าในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาพนักงานสอบสวนได้นัดพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธ
ศาสนาแห่งชาติมาให้ข้อมูลคดีทุจริตเงินทอนวัดเพิ่มเติม
โดยจะเป็นการถามเจาะลึกถึงงบประมาณอีกเจ็ดวัด

ไม่เกี่ยวข้องกับสี่สำนวนที่มีพระชั้นผู้ใหญ่

เพราะสำนวนดังกล่าวได้ส่งให้ปปชไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
อำนาจการสอบสวนพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมด
จึงอยู่ในความรับผิดชอบของปปช.

ก่อนหน้านี้ปปชเคยมีการตีความก

เนื่องจากพระสงฆ์ไม่ถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ข้าราชการที่จะอยู่ในอำนาจ

เว้นแต่กระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐ
และข้าราชการมีพระสงฆ์
ร่วมกระทำความผิดเป็นตัวการ
หรือสนับสนุนให้มีการกระทำความผิดด้วย

คดีเงินทอนวัดกับผู้บริหารของ

ที่ทำความผิดร่วมกับพระชั้นผู้ใหญ่

ก็จะถูกดำเนินคดีทางอาญาเช่นกัน

อย่าเคลื่อนไหวหากในอนาคต
จะมีพระชั้นผู้ใหญ่ต้องถูกดำเนินคดี
ก็ขอให้ที่เป็นห่วงเรื่องกรณี พระสงฆ์พระอะไรต่างเหล่านี้

พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เคารพนับถืออยู่ในประเทศไทยนะครับต้องช่วยกันนะครับ
ทั้งนี้ก็เป็นไปตามหลักฐาน ทั้งวัตถุพยานและพยานบุคคลต่างๆเหล่านี้นะครับ
ก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ก็ขอร้องอย่าเคลื่อนไหวอะไรกันเลยไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ
ขณะเดียวกันต้องจับตาการประชุมคณะกรรมการมหาเถรสมาคมในวันศุกร์นี้
ว่าจะมีปฏิกิริยาในเรื่องนี้ออกมาอย่างไรหลังพระชั้นผู้ใหญ่สามในห้ารูป
ที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมกระทำทุจริตจนทำให้เกิดความเสียหาย
เป็นกรรมการในมหาเถระสมาคมด้วย